มาดูกันต่อนะคะกับความสู้ชีวิตนะคะของคนนี้เลยค่ะ
พี่อู๊ดเป็นต่อค่ะเพราะว่าล่าสุดดิฉันไปเจอมานะคะ

แล้วงานนั้นที่มีพี่แคนดี้รำฟ้อนอย่างนี้เลย

ต้องบอกว่าพี่อู๊ดของเราเนี่ยค่ะขอร่วมงานบุญกับพ่อรองนะคะ
แล้วก็ตบเท้าเข้าสายมูอีกคนค่ะ
ร่วมพิธีไหว้ครูทรัพย์เรืองเดชที่บ้านเกจิอาจารย์ดัง

แล้วก็พี่อาร์ตที่เป็นแฟนพี่สาด้วย

เพราะตัวเองสมัยก่อนเนี่ยเคยอดมื้อกินมื้อมาก่อน

แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมพี่อู๊ดขอฮึดขออึดขึ้นมาอีกสักตั้งหนึ่งค่ะ

คือกดออกมาจากเกือบหมดธนาคารเลย
มาลงทุนเปิดร้านชาบูเป็นของตัวเองค่ะ
อร่อยนะ จริงหลังจากที่เจอพิษโควิดจนต้องปิดร้านไปหมดเลย
แต่ว่าที่เห็นก่อนหน้านี้เปิดเหมือนกันคุณผู้ชม
คือมีคนมาซื้อเฟรนชายไปแต่ของแกยังไม่เปิดคนของตัวเองเลย
ษนะคะพนักงานเนี่ยบันเทิงไทยรัฐเนี่ยนะ
คุณอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐไปชิมแล้วบอกว่าอุ๊ยอร่อยจริงไม่จกตานะคะ
ซึ่งล่าสุดเลยพี่อู๊ดจะเปิดสองสาขาด้วยกันคือแถวฮาไทยราชนะคะ
แล้วก็ที่ญาติลาดประเขาอีกหนึ่งที่
โดยจะเปิดวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
งานนี้พี่อู๊ดขอท้าดวงอีกสักรอบค่ะ
ทุบกระปุกเอาเงินก้อนสุดท้ายมาลงทุนกันเลยล่ะค่ะ

การลบครั้งนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราคิดแล้วว่า
มันแลกด้วยด้วยชีวิตและด้วย ทุนของเราก้อนสุดท้ายจริง

ขอบคุณนะครับกำลังใจจากแฟน
ที่ถามถึงร้านชาบูในกรุงเทพ

แล้วครับ แต่ก็หลายอยู่

ค่ะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะวันที่ สิบเก้า มีนาคม
พี่ก็ว่าจะไปกินฟรีเอ้ยไม่ใช่ ไปขอ ทำข่าว ไปอุดหนุน แซวเล่น ไม่ใช่ ไป อุดหนุน พูดซะดังเชียวโห ความในใจออกมาก่อนเพื่อนเลย
แต่ว่าเพื่อนแก๊งเป็นต่อเขาจะไปหมดเลยนะ